คุณผู้ชมไปที่เชียงบรายนะฮะมีทางด้านของชุดนรสิงห์กรมการปกครองเขาสนที่กำลังการบุกเข้าไปโรงแรม
ที่หนึ่งนะฮะอยู่ที่ถนนสนามบินเก่าเพราะว่ามีกลุ่มแม่เล้าเขาเอาผู้หญิงไปเปิดโรงแรม
แล้วก็ขายบริการทางเพศ โอ้โหคือเอาจริงจริงเหมือนเปิดเป็นซ่องเลยนะ
ถูกต้องเปิดห้องแบบนี้เลยหลายห้องด้วยแล้วก็ให้ผู้ชายเข้าไปใช้บริการการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้าไป
สุดท้ายก็จับได้มีผู้หญิงอยู่สักสี่คนได้รวมทั้งแม่เล้าด้วยนะครับช่วงค่ำที่ผ่านมานะฮะ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองฝ่ายปกครองของจังหวัดเชียงบรายครับเรียกว่าชุดนรสิงห์
โดยให้เจ้าหน้าที่ปลอมตัวเข้าไปเป็นนักท่องเที่ยวก็ไปซื้อบริการ
จ่ายเงินล่อซื้อต้องการจะซื้อบริการผู้หญิงคนหนึ่งเท่าไหร่
เขาก็บอกมา๑๘๐๐ค่ะก็ว่ากันไปสุดท้ายเนี่ยพาผู้หญิงคนนี้ไปโรงแรมนี้แหละ
ตามที่เขากำหนดเอาไว้ว่าต้องเข้าที่โรงแรมนี้นะฮะ
จากนั้นก็ส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่ซุ่มอยู่รอบนอก
แล้วก็เข้าไปจับกลุ่มนี่คนนี้คือแม่เรานะครับ
ตรวจค้นในห้องพักในโรงแรมพบผู้หญิงอีกสี่คน
อายุสัก๒๑๒๔ปีทั้งหมดก็สารภาพว่าร่วมกันค้าประเวณีจริง
ส่วนนางสาววันนิพาแม่เล้าเนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นธุระในการจัดหาผู้หญิงมาเพื่อค้าประเวณี
เจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวทั้งหมดนะฮะทั้งผู้หญิงที่ไปร่วมกันค้าประเวณี
แล้วก็แม่เล้าส่งโรงพักเมืองเชียงบรายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ